เรื่องของอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองนะคะที่มีข่าวไปผัวพันกับการละเมิดนะคะทางเพศ
วันนี้ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาอีกคดีหนึ่งแล้วนะคะที่สนห้วยขวางค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็มีคิวอีกหนึ่งคดีนะคะรับทราบข้อกล่าวหาที่ โรงพักอีกท้องที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ
นายปริณพานิชพักอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองมาพร้อมกับทนายเข้าพบพนักงานสอบสวน
สนห้วยขวาง รับทราบข้อหาคดีกระทำอนาจารและพรากผู้เยาว์หญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะ
อันนี้เป็นกรณีที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อย
ในรถยนต์ส่วนตัวที่อยู่ในเขตอาคารใกล้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ
นี่เป็นหนึ่งในสิบห้าคดีที่มีการไปแจ้งความไว้ท้องที่ห้วยขวางเนี่ยมีหนึ่งคดีนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาให้นายปรินรับทราบเจ้าตัวปฏิเสธ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการฝากขังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์พร้อมคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ซึ่งนายปรินได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว
และสารพิจารณาอนุญาตปล่อยตัวโดยตีราคาประกัน สองแสน บาท
รวมถึงกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตนะคะ
คดีของนายปรินที่ถูกพนักงานสอบสวนส่งฝากขังแต่ละคดี
จะมีกรอบเวลาการผัดฟ้องที่แตกต่างกัน
เนื่องจากเป็นคดีต่างกรรมต่างวาระ
ซึ่งพนักงานสอบสวนแต่ละโรงพักก็อยู่ระหว่างเร่งทำสำนวนส่งฟ้องให้เสร็จสิ้น
ตามกรอบของเวลาค่ะ คดีนี้ผู้เสียหายเป็นคนละคนกัน กระทำผิดต่อผู้เสียหายคนละคนต่างกรรมต่าง
และต่างผู้เสียหายด้วยนะครับงั้นไม่ รวมคดี อยู่แล้วนะครับ แยกสำนวนอยู่แล้วนะครับงั้นคดีไหนที่รวบรวมพยานหลักฐานรับฟังความเห็นได้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำความเห็นทางคดีต่อไปนะครับโดยเฉพาะในสามคดีแรกเนี่ยที่มีการฝากขังไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีกรอบระยะเวลาอยู่แล้วนะครับรวมทั้งวันนี้นะครับของสน.ก็คือต้องแยกสำนวนอยู่แล้ว ห้วยขวางเดี๋ยววันนี้ยื่นคำร้องขอฝากขังก็จะมีกรอบระยะเวลาตามกฎหมาย แล้วถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
ก่อนหน้านี้นายปรินได้แจ้งว่าเตรียมดำเนินคดีกลับคู่กรณีนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ส่วนที่อ้างว่าเป็นประเด็นทางการเมือง
ตำรวจยืนยันว่ายังไม่มีการส่งหลักฐาน
มาให้ณตอนนี้นะคะซึ่งพรุ่งนี้
พฤษภาคมนายปรินเองก็จะต้องเดินทางเข้ารับทราบ
ข้อหาที่สนลุมพินีอีกแห่งหนึ่งด้วยค่ะ